ตลอดปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาก็ถือเป็นปีที่ฟุตบอลทีมชาติไทยซบเซานะคะ
แต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีด้านดีอยู่บ้าง
รวมถึงที่สุดในแต่ละด้านค่ะ
ติดตามเรื่องราวบทสรุปได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อค่ะ
ปี สองพันสิบแปด อาจเป็นปีที่วงการฟุตบอลไทยซบเซากว่าปีที่ผ่านมา
แต่ก็ยังคงมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นรวมถึงสิ่งที่เป็นที่สุดในแต่ละด้าน
แต่ก็ต้องพบกับความผิดหวังเมื่อทีมชาติไทยต้องสิ้นสุดเส้นทางเพียงแค่รอบรองชนะเลิศ
ด้วยการแพ้อเวโกทีมชาติมาเลเซียด้วยสกอร์รวมสองประตู
นับเป็นผลงานที่น่าผิดหวังทั้งในแง่ผลการแข่งขันและแฟนฟุตบอล
จากการตกรอบครั้งนี้ส่งผลให้อดีศักดิ์ไกรสอน
กลายเป็นบุคคลที่น่าเห็นใจที่สุดในรอบปี
เพราะในนาทีสุดท้ายอดิศักดิ์ยิงลูกจุดโทษที่ชี้ชะตาการเข้ารอบของทีมชาติไทยพลาด
หลังเกมแฟนฟุตบอลต่างร่วมกันปลอบใจเจ้ากอล์ฟ
และชื่นชมที่กล้ายิงลูกโทษในสถานการณ์เช่นนี้
แม้สุดท้ายอดีศักดิ์จะคว้าตำแหน่งดาวซันโวประจำทัวร์นาเมนต์
แต่นั่นก็ไม่อาจลบรอยแผลจากความผิดหวังลงได้
ตกรอบของทีมชาติไทยทำให้ผู้ที่ต้องรับความกดดันไปเต็ม
ก็คือมิลวานรายเยวัชที่โดนแฟนฟุตบอลในโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์ถึงแท็กติกที่เล่นเกมรับมากจนเกินไป
ทำให้ทวนาเมนต์เอเชียนคลับ สองพันสิบเก้า ที่จะถึงนี้
กลายเป็นทวนาเมนต์ชี้ชะตาเขากับทีมชาติไทย
เพราะหากไม่สามารถพาทีมผ่านรอบแรกได้
รายวัชจะต้องโบกมือลาทีมชาติตามเงื่อนไขสัญญาที่ระบุไว้ทันที

คืออุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ของนายวิชัยศรีวัฒนประภา

หลังจากที่ขึ้นบินเพียงแค่ไม่ถึงสองนาที
นับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการฟุตบอลไทย
บุรุษผู้สร้างความสำเร็จและคุณงามความดีให้กับวงการฟุตบอลไทย
เรื่องภายในของสมาคมกีฬาฟุตบอลก็มีเหตุให้ต้องตาม
หลังจากพลตำรวจโทพิสันจุนดิลกต้องพ้นจากตำแหน่ง
ซึ่งหลังจากพ้นตำแหน่งบิ๊กเจี๊ยบก็ได้ยื่นเรื่องต่อการกีฬาแห่งประเทศไทย
ขอตรวจสอบเรื่องไม่ชอบมาพากลภายในสมาคม
การนำภรรยามาแบ่งรับเงินเดือนของบุคลากรบางคน
รวมถึงการพ้นตำแหน่งโดยมิชอบ
ก่อนที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมจะออกมาปฏิเสธ
พร้อมทั้งยืนยันว่าสมาคมบริหารงานถูกต้องตามหลักการมาโดยตลอด
หลังจากพวกเขาผ่านทั้งอีรักษ์และเกาหลีเหนือ
เข้ามาถึงรอบแปดทีมสุดท้ายและเกือบจะเอาชนะกาต้าได้อยู่แล้ว
แต่มาพลาดถูกตีเสมอและแพ้ไปในช่วงต่อเวลาพิเศษ
นับว่าน่าเสียดายที่ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ไม่เกิดขึ้น
แต่น้องกลุ่มนี้จะเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยต่อไปในอนาคต
ส่วนที่สมหวังที่สุดในรอบปีคือทัพชาบาแก้วที่คว้าตัวฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกไปแบบไม่พลิกโผ
และเกือบจะผ่านเข้าชิงชนะเลิศในศึกชิงแชมป์เอเชียได้ด้วย
ซึ่งในช่วงกลางปีหน้าพวกเธอจะสร้างประวัติศาสตร์อีกหนึ่งบทให้กับทีมฟุตบอลหญิงไทยได้หรือไม่ต้องติดตาม
ส่วนบุรุษที่ประสบความสำเร็จที่สุดในรอบปีย่อมหนีไม่พ้นเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ที่โชว์ฟอร์มสวยหรูกับคอนซาโดเล่ซัปโปโร
จนคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรจากการโหวตของเพื่อนร่วมทีม และยังคว้ารางวัล สิบเอ็ด นักเตะยอดเยี่ยมของศึกเจลีกมาครองอย่างยิ่งใหญ่
นับเป็นปีทองของแข้งรายนี้โดยแท้จริง
ส่วนในปี สองพันสิบเก้า เชื่อว่าจะยังมีเรื่องราวที่วงการฟุตบอลไทยจะต้องจดจำและเกิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขึ้นอีกอย่างแน่นอน
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน